มาดูเหตุการณ์ที่เขามีการแชร์คลิปในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นคนขับรถเก๋งสีขาว
อยู่ที่บริเวณสี่แยกชนลชายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ซึ่งเปิดไซเลนอยู่ด้านหลัง
นี่เป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
นอกจากไม่หลบแล้วยังจอดจอดนิ่ง

เจ้าหน้าที่เขาลงไปพยายามลงไปบอกว่าหลบหน่อย
แต่ก็อยู่จุดเดิมอะค่ะเป็นญาติผู้ป่วยนะ
ใช่ค่ะก็ลงไปก็บอกแต่เขาก็ยังนิ่งอยู่อยู่แบบนั้น

สรุปสุดท้ายแล้วนะคะเป็นผู้สูงอายุอายุเจ็ดสิบสองปี
สำหรับคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้นะคะ
เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเขาก็บอกเขายอมรับผิด
แล้ววันนั้นน่ะได้ยินเสียงไซเรนแล้วแต่มันมันตกใจจริงอะ
เสียงมันดังนะคะไม่รู้จะไปซ้ายหรือว่าไปขวาดี
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะก็เข้าไปพบตำรวจ
และฝากขอโทษไปถึงญาติของผู้ป่วยและตัวผู้ป่วย
ซึ่งอยู่ในรถพยาบาลในวันนั้นด้วยเนี่ยนะคะ
จากกรณีคลิปนี้ที่ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ
เจ้าของรถเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะ

อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว ฝากขอโทษ นี่ค่ะ
ต้องเรียกว่าคุณตานะ เจ็ดสิบสองแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือนายปะวิทย์บุญธานีปกรณ์นะคะ
คือคนที่ขับรถวันนั้นวันที่เกิดเหตุที่ปรากฏในคลิป
เดินทางมาพร้อมกับนางสาวทันพิสาบุญธานีปกรณ์ลูกสาว

ไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ์

เข้าไปชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ
เปิดเผยว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่หลบ

ไม่รู้จะไปทางไหนดีทางซ้ายดีหรือทางขวาดีนะคะ

ยินดีเสียค่าปรับพร้อมฝากขอโทษ
ผู้ป่วยที่อยู่ในรถพยาบาลในวันเกิดเหตุ
และขอให้หายป่วยเร็วด้วยนะคะ

คือว่าจะไปทางไหนดีมัน มันขับไปไม่ได้เลย ครับ

แต่คุณลุงได้พูดบอกเขากับญาติเขาว่าไงบ้างคะ
บอกขอให้คนป่วยหายเร็วๆนะ
แล้วเขาว่าไงบ้างเขา เขาบอกขอบใจมาก

คุณลุงพยายามจะหลบแล้วเนาะ ครับ

บอกว่าได้ทำการเรียกคุณปวิทย์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นคนขับรถมาอบรมมาแจ้งข้อกล่าวหาขับรถกีดขวางการจราจร
โดยให้ทางพนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาท
แล้วก็มีการเตือนผู้ขับซึ่งมีอายุมาก
ถึงเตือนคนอื่นไปด้วยนะคะฝากไปแบบนี้
บอกถ้าไม่จำเป็นไม่ควรขับรถแล้วโดยเฉพาะช่วงกลางคืน
แต่หากจะต้องขับรถก็ควรระมัดระวังและตั้งสตินะคะ